คือคำถามตรงนี้เนี่ยสื่อมวลชนหลายคนก็คงอยากจะทราบ
หลังจากที่เราทราบ รายชื่อสามสิบคนเบื้องต้นนะครับ
ส่งมาเพื่อทำเอกสารในการเดินทางไปจีน
ก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคน
เหตุผลในการตัดตัวคือมันมีเคสของกวิน

คือเหมือนกับนักเตะกลับมาซ้อมแล้วประมาณเดือนกว่า
แต่อาจจะยังไม่ได้มีเกมอย่างเป็นทางการมากนักนะครับ
ก็เลยเช็คฟอร์มจากการเล่นปัจจุบันของนักเตะหลายคนนะครับ

ปัจจัยหลักดูจากร่างกายต้องมีความสดมาเป็นอันดับแรกนะครับ
ก็คือต้องฟิตแล้วก็ฟอร์มดีในลีก
ย้ำนะครับไม่มีเด็กเส้นตามกระแสทางโลกโซเชียลมีเดียแน่นอน
เรียกมาสามสิบคนต้องการให้เกิดแรงกระตุ้น
สำหรับนักเตะที่ไม่เคยเรียกมาติดทีมนะครับ
แต่ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็ต้องการเพิ่มตัวเลือกนักเตะ
ส่วนบางคนที่หลุดจากทีมนะครับอย่างเฉลิมพงศ์เกิดแก้ว
กองหลังจากนครราชศรีมานะครับ
เนื่องจากว่าเฉลิมพงศ์เนี่ยกรรมศึกหนักกับทีมชาติต่อเนื่องมานะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว
นักเตะที่อายุสามารถเล่นได้
ก็ควรจะให้ทางทีมของรุ่นของเขาก่อน
ให้เขาไปทำงานให้เต็มที่ครับผมไม่ใช่ว่า
อย่างกามาเขาไปเล่นรายการที่ผ่านมา
ตัวหลักก็ไม่ได้ไปแล้วพอผลงานไม่ดีออกมา
ก็โดนแฟนบอลท้วงติงหรือว่าเขาตรงนั้น
ผมอยากให้ของเขาทำงานของเขาให้เต็มที่เพราะว่าชุดใหญ่เนี่ยตัวหลักมันก็มีอยู่แล้ว
ผมมองว่ารายการนี้ก็ต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นที่เขาโชว์ฟอร์มนะครับ
เพราะว่าเฉลิมพงศ์ก็ถ้าพูดถึงจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แล้วก็ซูซูกิครับ
ผมว่า ร่างกายเขาก็ทำงานหนักเพราะว่าด้วยอายุที่เริ่มมากขึ้น
แต่นักเตะบางคนที่ผมเรียกมาในตำแหน่งตรงนี้อาจจะอายุสามเอ็ด สามสองผมว่าอย่างน้อยเขา ก็มีความสดมากกว่า
ก็การตัดตัวนะครับจะประกาศกันในวันที่ สิบสี่ มีนาคมก่อนจะเรียกมารวมตัวหลังจบโปรแกรมไทยลีกวันที่ สิบแปด มีนาคม
แล้วก็เดินทางไปจีนวันที่สิบเก้ามีนาคมครับ
เน้นย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับชัยนาทครับที่ประเทศจีนสี่เศร้ารายการนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้แฟนๆได้ชมกัน
มีนาคมครับทีมชาติไทยเจอกับจีน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเริ่มแข่งขันก็เริ่มเข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อนนะครับในเวลา หกโมงเย็น
และจากนั้นครับโปรแกรมในการถ่ายทอดนัดต่อไปต้องดูผลนะครับคู่ระหว่างไทยกับจีนถ้าเกิดว่าเราชนะจีนก็เข้ารอบชิงถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเหมือนเดิม
แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้จีนก็จะเล่นนัดชิงอันดับสามนะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
นักเตะแต่ละคนบางทีโค้ช มีปัจจัยสำคัญคือเล่นกับเข้าแท็กติกหรือเปล่านะครับในยุคของรายวัชเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเน้นเกมรับทำให้เฉลิมพงษ์เกิดแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งและ สอง ที่จะลงสนามคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์นะครับ ครับ ตัวหลักเลย ครับ